ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่นะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่ตามริมแม่น้ำโขง

ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จุดวัดระดับน้ำ
บ้านแสนเจริญ ตำบลวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร
ห่างจากตลิ่ง สองจุดสามศูนย์ เมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ยี่สิบเซนติเมตร

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรขอ

พร้อมกับร่วมกับกรมเจ้าท่านะครับ
โดยสารข้ามฟากระหว่างเมืองบึงกาล
กับเมืองปากสันของสปลาว
ให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ

ที่ติดริมแม่น้ำโขงก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะครับ
นอกจากนี้ระดับน้ำที่สูงขึ้นก็ส่งผลต่อผู้ประกอบการรับเหมาก่อ
สร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพังด้วยเพราะว่าก็ไม่สามารถเข้าไปทำงานในพื้นที่ได้
ไปดูสถานการณ์น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายค่ะระดับน้ำ
วัดที่ศูนย์อุทธกวิทยาหนองคายนะคะวัดได้สิบเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
ต่ำกว่าตลิ่งหนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะคาดว่าพรุ่งนี้จะมีมวลน้ำจากเชียงแสน
เชียงคาน จากหลวงพระบางสปปลาวนะคะไหลมาสมทบอีก
ว่าระดับน้ำโขงจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณหกสิบเซนติเมตร
แล้วก็ใกล้จุดวิกฤตที่ สิบสอง เมตรแล้วนะคะ น้ำโขงที่เพิ่มปริมาณสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ
ทำให้เรือข้ามฟากที่ขนส่งสินค้าข้ามแม่น้ำโขงไปยังท่าเรือท่าเดือที่สปปลาว
ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะพอน้ำขึ้นเนี่ยน้ำมันเชี่ยวด้วย
ครับ เนี่ยต้องระวังเพิ่มเติมค่ะ ส่วนที่บ้านปากบังอำเภอนาแกตำบลพิมาน
จังหวัดนครพนมเป็นจุดรับน้ำจากลำน้ำบังนะครับ
มาบรรจบกับลำน้ำก่ำลำน้ำสาขาสายหลักที่รับน้ำมาจากหนองหาน
จังหวัดสกลนครก่อนจะไหลลงแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนม
จังหวัดนครพนม ตอนนี้ก็เริ่มเอ่อเอ่อท่วมเข้าพื้นที่เกษตรของชาวบ้านแล้วนะครับ
ก็มีชาวบ้านประมาณห้าสิบหลังคาเรือน
ตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมขังแล้วชาวบ้านบอกถูกท่วมขังมานานนับเดือนแล้วด้วยนะฮะ
เคยแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วว่าให้มาวางแผนป้องกันแก้ไข
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาติดขัดเรื่องของงบประมาณ

ค่ะ ปีนี้เดือนหนึ่งแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พนังกั้นน้ำลำน้ำยังนะคะ
พนังกันชนชั้นนอกขาดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันตอกเสาเข็มกันแนว

น้ำในลำน้ำก็ยังสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ
คือเกือบจะล้นคันพนังแล้วก็ซึมลอดพนังหลายจุด
ก็เริ่มท่วมพื้นที่นาด้านล่างแล้วนะคะ
ทางปกครองเสรภูมิประสานเรือจากปภจากกู้ภัย
เข้าเสริมเตรียมดูแลเฝ้าระวังดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้
คือเขาดูกันแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำเริ่มท่วมหมู่บ้านวัดโรงเรียนโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยค่ะ

ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับประมาณเจ็ดนาฬิกา
มีเหตุดินสไลด์บริเวณถนนสาย๑๐
ใกล้กับบริเวณแก่งไก่ของแม่น้ำโขงบ้านห้วยเมงตะมนเวียงอำเภอเมืองอำเภอเชียงของนะฮะ
ซึ่งเป็นถนนริมแม่น้ำโขงสายเชียงของเชียงแสน
ก็ทำให้ดินปิดกั้นสองช่องจราจร
ทั้งสองช่องจราจรเลยคือรถก็สัญจรผ่านไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถแบ็คโฮลมาเคลียร์เส้นทาง
ถึงจะสามารถใช้เดินทางกันได้ต่อ
แล้วดูโอ้โหรถติด ยาวเหยียดเลยนะครับไปไม่ได้
ในอำเภอเชียงของได้ประชุมให้ทุกภาคส่วนประกาศ
เตือนให้ประชาชนใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง
ในการใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่าเส้นทางนี้ถ้ามีฝนตกหนัก
มันก็จะเกิดดินถล่มลงมาแบบนี้อีก อ่า ก็ต้องระวังอะเส้นทางนี้ ค่ะ